เอามาค่ะสายมูต่างนะคะมาดูเกี่ยวกับเรื่องของความเชื่อ
จากเชื่อว่าวันลอยกระทงจะเป็นวันที่ขอขมาพระแม่คงคาแล้ว
เขาบอกว่ามันเป็นช่วงเวลาที่พระจันทร์เต็มดวง อาบแสงจันทร์
บแสงจันทร์ช่วงนี้จะเป็นการเสริมเสน่ห์เรื่องโชคลาภอะไรต่างเนี่ยนะคะ
ความเชื่อนี้เป็นยังไงเขาบอกว่าที่จังหวัดระนองมีการจัดงานประจำปีเลยนะ
อาบน้ำในคืนวันเพ็ญเดี๋ยวให้ดูก่อนและกลับมาชี้แจงค่ะ
นี่ที่ระนองเขาจัดเป็นงานเลยนะคะและเป็นงานประจำปี
อาบน้ำในคืนวันเพ็ญสองพันห้าร้อยหกสิบสี่

ที่ไม่ได้จัดงานนี้มาสองปีเนื่องจากโควิดระบาดค่ะ
ระนองเองร่วมกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยชุมพรระนอง
คิดรูปแบบในการจัดงานสองส่วนคือส่วนแรกเนี่ย
ให้พี่น้องมาร่วมงานในพิธีได้ไม่เกินสองร้อยคน
และที่ไม่ได้มาหรืออยู่ต่างจังหวัดลงทะเบียนกับการท่องเที่ยว
โดยจังหวัดจัดส่งน้ำแร่ศักดิ์สิทธิ์ถึงบ้านผู้ที่ลงทะเบียน หนึ่งพัน คน
อาบน้ำเพ็ญในคืนวันที่สิบเก้าพฤศจิกายน
คือเริ่มตั้งแต่หกโมงเย็นจนถึงเที่ยงคืนเพื่อความเป็นสิริมงคลกับพี่น้อง
ในส่วนที่มาร่วมงานและทำพิธีทางออนไลน์และหลังจากเสร็จสิ้นพิธีทางจังหวัดค่ะ
จะจัดส่งน้ำที่ผ่านพิธีการในช่วงค่ำคืนให้ทุกท่านที่ลงทะเบียนอีกคนละหนึ่งขวดต่อไป
นางระพินสินทุวงชาวระนองที่ช่วงเช้ามาใช้บริการที่บ่อน้ำ
บอกว่าก็มาแช่ตัวที่บ่อน้ำร้อนทุกวันเพื่อสุขภาพส่วนเรื่องการอาบน้ำเพ็ญ
ถือว่าเป็นพิธีที่ศักดิ์สิทธิ์ค่ะเนื่องจากน้ำปลุกเสกเป็นพิธีสูง
น้ำที่ปลุกเสกแล้วเคยเอาไปใช้ในงาน ในงานพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า
เรามีความเชื่อกันว่าถ้าใช้น้ำที่ปลุกเสกจากบ่อน้ำร้อนได้อาบในคืนวันเพ็ญจะโชคดี
ฟังเสียงชาวระนองค่ะ ความเชื่อของเราเป็นยังไง
อาบน้ำศักดิ์สิทธิ์ในคืนวันเพ็ญด้วย มันก็มีเรามีความสุข
เรามีศรัทธาอยู่แล้วไง ศรัทธาที่บอกพ่อนั้น
เพราะเขาจะทำพิธีทุกปี แล้วก็ตอนที่ว่าในหลวงท่านสถาปนานั้น
ครับ ก็มาเอาน้ำที่นี่ไป อืมก็คือเป็นของศักดิ์สิทธิ์
สำหรับงานเนี่ยจัดขึ้นทุกปีทางจังหวัดจะใช้น้ำจากบ่อน้ำร้อน
และที่ผ่านมาการปลูกเสกที่ใช้ในพิธีการสำคัญหลายพิธี

จึงถือว่าเป็นอีกหนึ่งพิธีที่มีความศักดิ์สิทธิ์มากค่ะ